ทองที่พัทยาหน่อยแม่ จะขายทองได้อยู่แล้วเชียว
ผู้ชายคนนี้เมาเหล้าด้วย เมากัญชาด้วยแล้วอยากซื้อทองด้วยครับ
เข้าไปในร้านทองลองแบบนั้นคุณวรพรลองแบบนี้ลองเสร็จปั๊บนะฮะ
นี่ตอนเข้า ตอนออกสวมทองเขาออกเฉยเลย เฉยเลยแล้วไปไหนอะ อ้าวค่ะ
ไปนั่งกินเหล้าอยู่นู่นฮะหน้าร้านครับตังค์ไม่จ่ายค่าทองยังไม่จ่าย
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดครับคุณผู้ชมครับจับภาพผู้ชายคนนี้อายุสักสามสิบได้ไปละ
ออกไปอย่างนี้เลยก็ไปนิ่มเลยนะครับผมออกกันไปดื้อดื้อเลย
เนี่ยฮะก็ไม่ได้หนีไปไหน ใช่ฮะค่อยๆออกมา นั่งหน้าร้านด้วย
บอกขอซื้อทองห้าบาทนะครับน้ำหนักห้าบาทนะ นะฮะชายคนดังกล่าวก็ขอลอง
สร้อยข้อมือหนึ่งกับแหวนหนึ่งอย่างอย่างละบาทว่างั้นเถอะนี่นี่นี่สวมออกมาแล้ว
เจ้าของร้านออกมาแล้วครับ ลองเสร็จปั๊บบอกไปแล้วนะ อา
ไปแล้วนะก็ออกมานั่งอยู่หน้าร้านครับเอาเหล้าขึ้นมาดื่มอย่างสบายใจ
เจ้าของร้านทองก็เดินตามออกมา เขาบอกว่าเอาของออกมาไม่ได้นะครับ
พี่ต้องจ่ายเงินก่อนผู้ชายคนนั้นตอบว่าผมซื้อแน่
แน่ นะฮะผมซื้อแน่แต่ขอกินเหล้าก่อนได้ไหมอะ
นี่นะฮะหมามันยังงงเลยนะฮะนะครับอยู่ข้างนะครับ
ถ้าวิ่งไป ไม่ใช่น้อยนะ คือถ้าวิ่งไปนี่อาจตกลงต้องจะต้องมีต้องมีแบบโวยวายกันแน่นอน

ครับอันนี้แหละครับคุณอ๊อฟเจ้าของร้านทองนะครับ
พัทยาบอกเหตุเกิดยี่สิบสี่กุมภาพันธ์แปดโมงเช้า
คนนี้อายุสักสามสิบได้คนในพื้นที่นี่แหละ
คุณอ๊อฟบอกว่าทีแรกก็ตกใจก็ไม่กล้าจะทำอะไรเขา
กลัวเขามีอาวุธแต่พอเห็นเขาไปนั่งอยู่หน้าร้าน

ผู้ชายคนดังกล่าวก็ตอบว่าผมซื้อแน่แหละขอกินเหล้าก่อนได้ไหม
คุยไปคุยมาก็คืนทองแล้วกลับบ้านไป
เรื่องไม่จบฮะผู้ชายคนนั้นน่ะ
ก็ยังมาเดินวนเวียนวนเวียนอยู่แถวร้านทอง
เขาก็เลยบอกว่าโอ้นี่ครับเนี่ยฮะ คนที่มาตอนแรกอะ ค่ะ

เจ้าของร้านบอกไปแจ้งไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน

ตำรวจบอกว่าผู้ชายคนนี้เคยถูกจับแล้ว
ไม่ได้เมาเหล้าอย่างเดียวฮะนะครับสูบกัญชาด้วยครับ
กระจกดู แบบว่าดูแบบท่าทางว่าส่องว่าเข้ากับตัวเขาหรือเปล่าแล้วอยู่ๆเขาก็บอก ไปก่อนนะปุ๊บแล้วเขาก็เปิดประตูออกไปเลยผมก็เลยไปบอกเขาว่าพี่เอาทองออกจากร้านไม่ได้นะเพราะว่ามันทองในร้านต้องจ่ายตังก่อนเขาก็เดี๋ยวเขาซื้อเขาบอกว่าขอกินเหล้าแป๊บนึงเขาก็เปิดขวดเหล้ายกดื่มเลยก็เลยแบบไปปรึกษาตำรวจไว้ก่อนว่าทำไงดีเขาบอกว่าให้ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
แต่อีกวันหนึ่งเขาเข้ามาที่ร้านแต่ผมไม่ให้เขาเข้า
ผมก็เลยโทรถามตำรวจตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมมาดูให้
เขาก็มาจับก็ไปตรวจค้นที่ห้องพัก
เขากดว่าแบบเขาเสพกัญชาแล้วก็กินเหล้าด้วย
โอ้โ ห เอองง จริงๆนะคะ
คือวันแรกอาจจะงงแต่ถ้าวันที่สองมาแล้วทำพฤติกรรมแบบเดิม
ก็เข้าข่ายลักษณะก่อกวน
ก็สร้างความไม่สบายใจให้กับเจ้าของร้านและคนที่อยู่ในร้านด้วยนะคะ